ทะเลนะครับไม่ต้องรอให้โดนเทก็ไปได้
อยากจะแนะนำไปที่จังหวัดกระบีที่นี่เขามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย
แล้วนี่มีอยู่ที่หนึ่งบอกเลยว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
เดี๋ยวพาไปเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
เดินทางไปเที่ยวทะเลที่จังหวัดกระบีกันเยอะ

แล้วพากันไปที่เกาะห้องกันมากขึ้น

ยังไม่ออกไปทะเลเหรออยู่เกาะ
ไม่ได้อยู่แต่ในห้องไปเกาะห้อง

เกาะห้องเกาะประตูอย่างนี้ไม่ใช่
ถ้าจะเกาะห้องอย่างนั้นไม่ต้องไปทะเลครับ
เขาบอกว่าหลังจากที่กรมอุทยานแห่งชาติ
เผยแพร่ภาพถ่ายความสวยงามของเกาะแห่งนี้

ฝรงฝรั่งชาวต่างชาติเฮ้ยอยากไปสิเพราะว่าเขาการันตีความสวยงามแบบนี้นะครับ ค่ะ
บรรยากาศในแต่ละวันก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่วันละประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย คน
ไม่ได้ให้เข้าไปมากจนเกินไปต่อคนหนึ่ง
เพราะว่าเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนี่ไลฟ์การ์ดเหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลเรื่องความปลอดภัยเขาก็มีเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องครับแล้วเขาเชื่อว่านักท่องเที่ยวจะทะลักเข้าไปเที่ยวเนี่ยนะมากกว่า หนึ่งพัน คนต่อวันอะ
ก็ควรจะรีบไปเที่ยว โอ้น่าไปอะคุณน่าไปไหมคุณชนะ ค่ะ อุ้ยอยากไปอยากไป
ผมเคยไปแล้วที่จังหวัดกะบี คุณไปเกาะห้องมาไหม
ไม่ได้ไปเกาะห้อง ไปนี่ทะเลแหวก พอลงไปเท่านั้นแหละแหวกเลย นี่ไงเราต้องไปเกาะห้อง ปลา
โด่งดังมากเขาจำคุณได้ ใช่

ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสิบชายหาดที่มีหาดสะอาดน่าไปเที่ยวมากที่สุดของโลก
นอกจากจะมีอ่าวน้ำทะเลที่เป็นสีมรกฏแบบนี้แล้วนะ
เขียวแบบนี้เขาขนานนามเลยว่าเป็นเหมือนสระว่ายน้ำกลางทะเล
มันสวยมากเลย ดูสิน้ำใสไหลเย็น

ถูกต้องเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เหมาะมากที่จะพายเรือขยักแห่งนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นจุดที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร
สภาพมันเป็นเหมือนอ่าวเป็นพระจันทร์ครึ่งเซี่ยว
เขาบอกว่าเป็นสวรรค์ของนักพายเรือขยักที่ชอบเนี่ยก็ไปกันได้เลย
แล้วก็มีปากการังน้ำตื้นที่นักท่องเที่ยวสามารถไปเที่ยวชมกันได้ด้วยนะครับ
โอ้โหบอกเลยว่า คุ้มมาก คุ้มมากไปที่นี่นะครับ คุ้มจริง
และยังมีเกาะผักเบี้ยในหมู่เกาะห้องที่มีความสวยงามไม่แพ้กัน
เอ้ากะบีบอกเลยไปเถอะที่นี่ไปแล้วคุ้มจริงสถานที่ท่องเที่ยวเขามีเยอะ
มีหลายเกาะด้วยนะไปครั้งเดียวไม่ได้ไปได้แค่เกาะห้องอย่างเดียวนะ
ไปเที่ยวได้หลายเกาะไปยาวเลย
ใช่ครับ ไปดำน้ำดูปากการังไปพายเรือไปทำกิจกรรมร่วมกันสนุกสนาน
แต่ที่สำคัญอย่าลืมเลยช่วยกันรักษาความสะอาด